อันนี้ก็ปืนเกี่ยวข้องเหมือนกันคุณผู้ชมครับ

วัยรุ่นเจ้าถิ่นกับต่างถิ่นตีกัน

วัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ยมาพร้อมกับปืน

ก็เลยควบคุมตัวเตรียมจะส่งเจ้าหน้าที่
มันเกิดวินาทีกลุ่มเพื่อนเนี่ยต้องการจะชิงตัว
ก็เลยมีความวุ่นวายมีเสียงปืนดังสนั่นแบบนี้ฮะ
คุณผู้ชมครับเสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงปืนจากฝั่งเจ้าหน้าที่
และยังไม่ต้องตกใจกลัวอย่าเพิ่งลงเจ้าหน้าที่นะฮะ
ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องมายิงปืนอะไรแบบนี้ด้วย
อันนี้เป็นการยิงระงับเหตุครับ
เพราะมีคนตีกันแล้วความรุนแรงมันค่อยเพิ่มดีกรีร้อนแรงขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าและยิงลงพื้น
เพื่อขู่ให้กลุ่มวัยรุ่นทั้งเจ้าถิ่นต่างถิ่นอยู่ในความสงบ

วัยรุ่นเจ้าถิ่นและวัยรุ่นต่างถิ่นเขาตีกัน
ตีกันเสร็จปั๊บกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นเนี่ย
เห็นว่ามีการพกปืนไทยประดิษฐ์ด้วย
ก็เลยต้องแยกตัวคุมตัวไว้ก่อนส่งเจ้าหน้าที่
พอเพื่อนของวัยรุ่นต่างถิ่นรู้ว่า
อ้าวมาคุมตัวเพื่อนผมได้ยังไงเนี่ย
ก็เลยต้องการจะมาชิงตัวผู้ต้องหาครับ
แล้วก็มีการชุลมุนเกิดขึ้น
สุดท้ายพอเสียงปืนระงับเหตุดังขึ้น

เย็นเมื่อวานนี้งานบุญกระถิ่นนี้จัดขึ้นที่บ้าน
นต้องอำเภอกุมภาวาปีอุดรธานีครับ

มีวัยรุ่นต่างถิ่นสักสามสิบคนเข้ามาเที่ยวงานบุญ
แล้วทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นในพื้นที่

จับได้หนึ่งคนพร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

พอคุมสถานการณ์และคุมตัวคนที่เกี่ยวข้องได้แล้ว
ตำรวจกำลังจะมาพาตัวผู้ต้องหาไปโรงพัก

วัยรุ่นที่เขาพากันมาเที่ยวงานบุญเนี่ย
เอามีดเอาจอบเอาเสียมวิ่งกรูกันเข้ามา
ชิงตัวผู้ต้องหาจากเจ้าหน้าที่ครับ

ก็เลยต้องชักปืนยิงระงับเหตุ
คนก็เลยตกใจไงทำไมเจ้าหน้าที่จับปืนแล้วยิงอะไรแบบนี้

ผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่าชุดรักษาความสงบของหมู่บ้าน

นี่นะฮะ และมันมีเหตุการณ์จะมาชิงตัวผู้ต้องหาด้วยไง
ก็เลยต้องมีการตัดสินใจทำแบบนี้

เหตุการณ์ความวุ่นวายมันจะต้องชุลมุนและรุนแรงกว่านี้แน่ๆ
ทีนี้มันมีประเด็นตรงนี้ด้วยครับคุณผู้ชมคุณขวัญ

ชิงตัวเพื่อนกลับไม่ได้ตะโกนเลยฮะ

ประโยคสุดท้ายเอาไว้ตรงนี้

ไอ้บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาเอาคืน

และผู้นำชุมชนเริ่มกังวล
กลัวว่ามันจะมีความรุนแรงเป็นภาคสองภาคสามตามมาหรือเปล่า
คงต้องฝากตำรวจในพื้นที่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ในพื้นที่ของกลุ่มวัยรุ่นที่เขาพากันมาเนี่ย

นี่ขนาดกับเจ้าหน้าที่แท้ยังไม่เกรงกลัวถึงขั้นลั่น
ว่าจะกลับมาเอาคืนเลยนะ